ปิดท้ายนะคะพาไปดูแม่ปิ่นนะคะก็ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้คุณพ่อเจเจตรินเนี่ยค่ะเป็นโรคซึมเศร้า
เพราะว่าคิดถึงลูกทั้งสามนะคะก็อย่างที่ทราบตอนนี้ก็เดินทางไปต่างประเทศ
แล้วเหตุที่ต้องกลับมาบ่อยก็มาทำงานด้วย
ก็ส่งลูกไปเรียนเองก็มานั่งคิดถึงเองแบบนี้แหละ
เราจะรู้รวบตึงนะคะทั้งพี่ปิ่นเกดมณีนะคะ
แล้วก็คุณพ่อเจซึ่งล่าสุดนะคะก็อัดคลิปด้วย
อธิบายโรคซึมเศร้าที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ไปฟังกันหน่อยค่ะ

ซึมเศร้าอันนั้นนานแล้วอันนี้ตั้งแต่ตอนที่เจ้านายเจ้าขุนไปปีแรก
ตอนนั้นคือไม่สนุกอะไรเลยทำงานก็ไม่สนุกไปเที่ยวก็ไม่สนุกนั่งนั่งอยู่ก็ร้องไห้
คือแบบอาการหนักเหมือนอกหักคุณหมอก็อธิบายให้ฟังแบบปรับทัศนคติ

พี่เจไม่ค่อยเคยเจอการพลาดแล้วก็ไม่ค่อยได้มีความผิดหวังเท่าไหร่

สนุกไม่กินร้องไห้พี่เจไม่ค่อยเคยเจอการพลัดพราก แล้วก็ไม่ค่อยได้มีความผิดหวังเท่าไหร่คือลูกเป็นเรื่องใหญ่ของเขาแบบมาก ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนานแล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรที่น่ากังวลแล้ว จริงๆเป็นเมื่อมาสามปีที่แล้วตอนที่ลูกไปเรียนใหม่ๆ
ตอนนั้นคือมันแค่เป็นการกังวลอะไรอย่างนี้

มันก็หายไปตั้งนานแล้วนะสามปีหายไปแล้ว
แต่ตอนนี้กลับเป็นโรคอื่นเป็นโรคล่าเริงผิดปกติ
ช่วยด้วย ร่าเริงผิดปกติ

ก็ถือว่าเป็นอาการคิดถึงพ่อคิดถึงลูกแล้วกันนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแจ๊กกะลีนช่วยดูแลให้นะคะ
ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแฟนๆนะคะที่ส่งมาผ่านไลน์ไทยรัฐนะคะ
วันนี้อย่างที่บอกไปว่าหน้าจอพี่แจ๊คตั้งกระทู้เอาไว้ว่า
อยากจะมีบุภเสันนิวาสกับใครนั่นเองนะคะ

ดาราทั้งผู้ประกาศในไทยรัฐของเราด้วย
ส่วนข่าวณเดชนยายาเราพูดไปแล้วนะคะเมื่อเย็นนี้
ก็แฮปปี้เขาดีกันแล้วณเดชน์บอกรักในรอบแปดปี